มาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเก้าคนละเก้านะคะ

เมื่อวานนี้ใช้เวลาการวิ่งทั้งสิ้นนะคะสิบหกชั่วโมง
ระยะทางที่วิ่งได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ กิโลเมตร
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างทางในแต่ละเซตมากมาย ในจุดจบของทริปทริปนี้นะคะก็คืออยู่ที่

ช่วงบรรยากาศนี้น่าสนใจและก็น่าประทับใจนะคะดูภาพกันหน่อยค่ะ
เมื่อกี้เป็นภาพของเด็กๆนะครับ
เด็กที่มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็มอบเงินให้พี่ตูนนะครับ
เส้นทางการวิ่งต่างของพี่ตูนเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้ามืดแล้ว
ตีห้าห้าสิบห้านาทีออกเริ่มต้นในการวิ่งนะครับ
ซึ่งจริงแล้ววิ่งเมื่อวานท่านนับในโครงการก็คือวันที่สิบหกใช่ไหมครับ
แต่วิ่งทั้งสิ้นสิบสี่วันแล้ว
ก็มีการหยุดพักจากอาการบาดเจ็บแล้วก็การหยุดพักปกติด้วยนะคะ
วันมีการหยุดพักรวมทั้งหมดสองวันนะคะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาในการวิ่งและทันทีที่คุณอธิวรา ธิวราคงมาลัยหรือว่าพี่ตูนเนี่ยพร้อมคณะ
วิ่งมาถึงที่บริเวณหน้ากองบินเจ็ดหมู่ที่ห้าตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงกลางคืนแล้วนะคะ
จุดสุดท้ายก็คือสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มเนี่ย นี่ฮะจุดนี้ฮะ
มีประชาชนจำนวนมากมารอให้กำลังใจนะมีเด็กๆ มารอให้กำลังใจแล้วก็มามอบรางวัลตามโครงการ เก้า คนละ เก้า นะคะ
โดยประชาชนที่มารอรับก็มาร่วมบริจาคเงินด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้โดยตูนไปรับจากมือของทุกคน
สร้างรอยยิ้มให้กับทั้งผู้ให้และก็ผู้รับขณะที่กองบินเจ็ดสุราษฎร์
เตรียมหมวกเนี่ยค่ะหมวกเมื่อสักครู่นี้หมวกกริปเพ่นและเสื้อกริปเพ่น
ปักชื่อตูนให้กับทีมงานด้วยส่วนหมวกของพี่ตูนและแฟนสาวปักชื่อของทั้งสองคนเพิ่มเติมลงบนหมวกด้วย
ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกจากกองบินเจ็ดนะคะและกองบินเองก็มอบเงินรางวัลจำนวนมากนะ สองแสนสามหมื่น บาท
ซึ่งรวบรวมมาทั้งจากชาวเกาะพะงัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจากข้าราชการพนักงานลูกจ้างครอบครัวกองบินเจ็ดสมทบทุนเข้ามา
โดยมีนาวาอากาศเอกอนุรักษ์รมนารักษ์ผู้บังคับการกองบินเจ็ดเป็นตัวแทนส่งมอบให้กับตูน
เพื่อที่จะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป นอกจากนี้ยังมีภาพที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ
เนื่องจากเป็นกองบินแรกที่ตูนวิ่งผ่านที่บริเวณหน้าประตูของกองบินเลยและจะใช้เป็นที่พักสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งอาจจะเป็นกองบินเดียวด้วยที่คุณตูนวิ่งผ่านนะคะ ถือว่าจบทริปการวิ่งประจำวันอย่างสวยงามแล้วก็อบอุ่นของวันที่พี่ตูนวิ่งผ่าน
ซึ่งทีมงานได้อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเมื่อวานนี้ตูนคณะก็ร่วมวิ่งทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง สี่สิบสี่ กิโลเมตร ครับ
วันนี้เริ่มวิ่งตั้งแต่เช้านะคะก็คือตีห้ากว่าๆมุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าฉางและอำเภอไชยาค่ะ
นี่ก็คือสรุปทั้งวันให้คุณผู้ชมทราบนะฮะแต่ว่าระหว่างทางสิ่งที่น่าประทับใจเกิดขึ้นมากมาย
เราเอาสิ่งที่น่าประทับใจสิ่งหนึ่งก่อนก็คือเรื่องของเด็กนักเรียนเทพนิมิตร
เขาร้องเพลงต้อนรับพี่ตูนและพี่ตูนคว้าไมค์ปล่อยผมสะบัดเต็มที่
นึกว่าอยู่บนคอนเสิร์ตบอดี้แลมที่ราชมังคลากีฬาสถานเลยนะคะ
เป็นช่วงของการวิ่งในเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองของพี่ตูน
พี่ตูนวิ่งรวบทีเดียวนะเมื่อวานเซตที่หนึ่งกับเซตที่สอง
เพราะว่ามองว่าอาจจะเวลาอาจจะช้าไปคุณตูนก็เลยวิ่งรวบ
แต่ทีนี้จุดที่ผ่านโรงเรียนเทพมิตรศึกษาถนนตลาดใหม่
เขตเทศบาลเมืองสุราธานี
คุณครูและนักเรียนกว่า สี่พัน คนนอกจากมายืนรอรับแล้ว
ตั้งเวทีดนตรีอยู่ที่ริมถนนต้อนรับด้วย
ต้องบอกให้เครดิตวงดนตรีเขาหน่อยหนึ่ง

ที่เคยคว้าแชมป์รายการชิงช้าสวรรค์มาสองสมัย

มีฝีมือฮะแล้วก็ออกมาร้องเพลงแตะขอบฟ้าและแสงสุดท้าย
พี่ตูนได้ยินดังนั้นวิ่งเข้าไปร้องด้วย

โอ้โหจุดนี้เรียกเสียงกรี๊ดกรี๊ด

ใช่ทุกคนมีความสุขนะฮะและประทับใจนะฮะ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ถือว่าทำให้ทุกคนมีความสุขในการเป็นส่วนหนึ่ง

จากพี่ตูนจะแวะที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษา

ถามว่ายังไปแวะร้องเพลงร่วมกับกลุ่มนักดนตรีอื่นอีกไหม

เพราะว่าไปร่วมกับกลุ่มนักดนตรีสุราธานี
ที่ตั้งจุดร้องเพลงรับบริจาคเงินสมทบโครงการ
อยู่ที่ริมถนนตลาดใหม่ ใกล้กันนั่นแหละ
ร้องเพลงกับวงดนตรีนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนจอย
โรงเรียนสุราชพิทยาด้วยเมื่อวานในบรรยากาศ

มีคอนเสิร์ตประมาณสี่จุดด้วยกัน
สำหรับโรงเรียนต่างนอกจากจะมาตั้งวงดนตรี

อย่างเช่นที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษาเนี่ย
มอบเงินสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยกว่า เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทนะฮะ
ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของคุณครูและนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
ค่ะเอามาสรุปกันสักหน่อยนะคะณช่วงเวลานี้นะคะคุณตูน
ก็เดี๋ยวมันจะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะฮะเอามาดูตรงนี้ก่อนนิดนึงเอาตรงนี้ก่อนใช่ไหม วิ่งมาตอนนี้หก
เงินรับบริจาค สองร้อยห้าสิบสาม ล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์
เวลานี้หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องของยอดเงินบริจาค

ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวที่เผยแพร่เป็นคลิปออกมา
เป็นเด็กนักเรียนสวมชุดลูกเสือ

ขณะที่ยืนรอนักร้องขวัญใจ

เขาพยายามห้ามเพื่อนแล้วก็ประชาชนคนอื่นคนอื่นเนี่ย
ไม่ให้ล้ำเส้นสีขาวริมถนน
เขาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่ตูน
เป็นลูกเสือต้องทำความดีฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คือตอนแรกเขาพยายามตั้งจุดรอพี่ตู

เวลาถ่ายรูปกับพี่ตูนอย่าล้ำเส้นเข้าไปรอพี่ตูน
สรุปขณะที่พูดพี่ตูนมาพอดีค่ะ

ขอละจากภารกิจสักแป๊บนึง

ไม่เป็นไรลูกเห็นพี่ตูนใกล้

สีหน้าเขาไหมตอนที่แบบว่าเปลี่ยนรอยยิ้มอะคุณ

ยิ้มของเด็กที่มีความหวังในการที่จะเจอแบบเหมือนฮีโร่ของเขานะ
แต่ว่าในคลิปเห็นพี่ตูนอยู่นิดนึง นิดนึง
สักเฟรมนึงวิ่งผ่านไป
นั่นไงลูกเก็บภาพนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะลูกนะ
อย่าเข้าไปใกล้ครับอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวผมไปเอง

นี่ก็เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ถามว่าเมื่อวานคุณก้อยรัชวิน
ก็ออกมาเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอด สิบห้า วันที่ผ่านมา
เป็นอะไรที่มหัศจรรยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะได้เจอ
ในแต่ละวันได้เห็นรอยยิ้มและความสุขระหว่างทางที่วิ่งผ่าน
ประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้เลย
คุณก้อยบอกหลังจากที่เธอก็วิ่งเคียงคู่กับแฟนนุ่มในโครงการนี้

ก้อยเห็นระหว่างทางบอกว่าแม้จะเหนื่อย
แต่พอเจอรอยยิ้มเห็นเด็กหรือคุณยาย
รวมถึงพี่ที่ขับรถบรรทุกเอาสตางค์มาให้เรา
เหมือนเป็นพลังงานให้มีแรงขับเคลื่อนในแต่ละวัน
ส่วนอาการบาดเจ็บของพี่ตูนคุณก้อยก็เปิดเผยนะ
บอกว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่วิ่งต่อไม่ได้
จะมีคุณหมอทำกายภาพให้ดูแลร่างกายรวมถึงอาหารให้ดีที่สุด
แต่สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้คือการวิ่งวิ่งหยุดหยุดเหมือนขับรถ ค่ะ
ขับรถไปและต้องเบรกตลอดเวลา
พอสตาร์ทใหม่จะต้องเพิ่มความเร็วอาจจะมีเสื่อมบ้าง
ขอความร่วมมือจากประชาชนเรื่องการถ่ายรูปกับพี่ตูน

แต่คนที่ไม่ให้ความร่วมมืออาจเป็นพี่ตูน
เพราะพี่ตูนเองนั่นแหละอยากจะไปถ่ายรูปกับทุกคนเลย
เพราะเราเห็นภาพพี่ตูนนั่งลุกก้มไหว้กอดตลอดเวลา

คือพี่ตูนเขาก็อยากจะเจอคนที่มาให้กำลังใจ
เพราะว่าคนให้กำลังใจเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดพี่ตูนนะครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่คุณก้อยรัชวินแฟนสาวของคุณตูนเนี่ย

บรรยากาศสดเช้านี้หน่อยฮะในเวลาหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที

แวะย่อไหว้ทักทายสวัสดีทุกคนนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราก็เป็นห่วงพี่ตูนนะคะ

แล้วเขาก็นิยมจะทำทงแบงค์

ที่จะเตรียมมอบให้พี่ตูนแบบนี้
หมอกลงนิดบรรยากาศยามเช้า

กับ เก้า คนละ เก้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ก็เป็นโครงการที่ทำให้คนไทยนี่มีความสุขนะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้เราได้ร่วมกันทำบุญ
แล้วก็ทำให้เราได้ยิ้มร่วมกันด้วย
ยอดเงินบริจาคก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะฮะสองร้อยห้าสิบกว่าล้านบาทแล้วนะครับ